สวัสดีครับพรุ่งนี้เริ่มทำงานต่ออีกหนึ่งวัน
แต่ตอนนี้ครับมีอากาศเย็นครับที่มีการแผลลงมา

ในวันนี้ต่อเนื่องไปถึงกลางสัปดาห
ดังนั้นจึงทำให้ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปถึงกลางสัปดาห์อาจจะเยอะหน่อย
สังเกตว่านี่กระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะค่อยแผลวลงช่วงกลางสัปดาห์ครับ
สังเกตว่าสีเขียวที่เป็นความแรงของลมเนี่ยนะครับ
จะค่อยอ่อนแล้วก็จางลงไปนะครับ
ช่วงนั้นอาจจะหายใจหายคอได้บ้างนะครับใน

ส่วนเรื่องของฝนที่จะตกครับ

สังเกตว่าช่วงวันสองวันก่อนนั่นนะครับ
ฝนก็กระจายตัวภาคอีสานสักส่วนใหญ่

ตั้งแต่วันพฤหัสต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์อาทิตย์กลับมามีอีกรอบหนึ่งนะครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ใครจะเดินทางทำกิจกรรมต่างๆตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ